ที่อีกหนึ่งสาวคุณผู้ชมค่ะสาวเซ็กซี่สุดสวยคนนี้เมพิชชนาธิ์ค่ะ
เรื่องราวเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเนี่ยเธอรู้สึกว่าแบบเป็นประเด็นขึ้นมาตลอดเวลาเลยนะคะ
เพราะว่าเธอได้มอบหมายให้ผู้จัดการส่วนตัวเดินหน้าแจ้งความเอาผิด
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่มีการโพสต์ข้อความหมินประมาทเจ้าตัวแล้วก็เจชนะทิพย์หวานใจของเธอ
จนทำให้เกิดความเสียหายและที่ทำให้เจ้าตัวช้ำหนักเลยก็คือ

ล่าสุดนะคะนักแสดงสาวยืนยันตามเดิมเลยว่า
จะเอาเรื่องทางกฎหมายอย่างเต็มที่
เนื่องจากไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครอีก
ส่วนความคืบหน้าคดีนี้ก็มอบหมายให้ผู้จัดการส่วนตัว
เป็นคนดำเนินการต่อไปค่ะ เขาได้หมายเรียกแล้วเมย์ไม่รู้ว่าได้ครบ
ไปแล้วด้วยไม่ได้อยากมีศัตรูแล้วก็ไม่ได้อยากให้ให้ใครต้องมาติดคุกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบก็อยากให้เขารู้ว่าแบบสิ่งที่เขาทำอะมันทำไมทำไมอะเราเราเราทำอะไรให้แล้วก็เราก็เสียใจนะเออในการที่เขียนเรื่อง
ไม่ได้ทำใส่ร้ายเราไม่คิดว่าความโรคจิตของคนมันจะพัฒนาได้อีกแบบหลายแบบอะไรอย่างนี้
ก็อยากให้ทุกคนระวังตัว คนที่ไว้ใจร้ายที่สุดเนี่ยแหละค่ะ เจ็บตรง่นี้อืม ค่ะ ใช เนาะโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้น่ากลัวนะคะคุณ ผู้ชมต้องใช้ด้วยความระมัดระวังวันนี้หมดเวลาของบันเทิงไทยรัฐแล้วนะคะกลับมาเจอเจอกันอีกครั้ง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดี